แฟนข่าวคนไหนอยู่แถวแก่งคอยสระบุรีช่วยดูหน่อยคุณผู้ชม
ต้องขอความช่วยเหลือเลยเพราะว่ามีโจรมากันสามคน
ขโมยมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนหนึ่งไปครับ
แต่สิ่งที่เธอได้มาคือวงจรปิดเห็นค่อนข้างชัด
โน้ท
โอ้โหอันนี้คืออะไรโจรตองเหรอโจรโจรโจร
ของผู้เสียหาย ขึ้นคร่อมปุ๊บแล้วก็ขี่ออกไปเลยครับ ค่ะ อ๋อ
วงจรปิดที่ได้เนี่ยเป็นของปั๊มน้ำมันซึ่งอยู่ฝั่ง
ตรงข้ามกับบ้านที่เกิดเหตุครับช่วงเวลาคือเช้ามืดเมื่อวานนี้ตีสี่
มอเตอร์ไซค์ที่คนก่อเหตุมาเนี่ยมากันสามนะแล้วก็ ก่อเหตุอย่างรวดเร็วครับ
ขับไปเลยเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่โดนขโมยชื่อคุณอัชราอายุสามสิบหกปี
เธอเนี่ยเอาคลิปวงจรปิดนี้มาโพสต์ตามหาเบาะแสว่าโจรขโมยรถสามแยกสองคอน
รถของเธอเป็นมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ ครับสีสีขาวทะเบียนเก้าเจ็ดเจ็ดสระบุรี
แล้วพี่อัชราก็บอกด้วยนะใครพอมีเบาะแสเนี่ยหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาชายสามคนในคลิป
แจ้งหน่อยค่ะคนร้ายขี่ไปทางสองคอน
ใครมีเบาะแสโทรไปบอกเขาหน่อยครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเป็นร้านทำเบาะรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นจุดบริการช่วยเหลือประชาชนของอาสาร่วมกตัญญูจุดแก่งคอยด้วย
เล่าให้ฟังว่า พอเธอตื่นมาตอนเช้าจะใช้รถไง แวะเข้าไปที่ร้านแม่แต่ไปแล้วไม่เจอรถ แล้วทีแรกคิดว่า เด็กที่ร้านเอา ไปใช้ ใช่ เป็นจุด ไป ดู
ถามเด็กในร้านก็บอกไม่มีใครเอารถไปนะ
คุณอัชราก็เลยรีบไปขอดูวงจรปิดจากปั๊ม
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นชัดเลยว่ามอเตอร์ไซค์เธอโดนโจรกรรมไป

เพราะเธอดันเสียบกุญแจคาไว้ที่มอเตอร์ไซค์ด้วย
แล้วเธอก็ไปแจ้งความที่สพแก่งคอยครับ
คือตอนแรกเลยเนี่ยเขาน่าจะขับผ่านมาจากทางตลาด
แล้วก็เหมือนชะลอแล้วเห็นรถจอดอยู่ในร้าน
ก็ขับเลยไปแล้วเลยสามแยกไปตรงนู้น

ก็น่าจะกลับรถตอนตรงช่วงนั้นแล้วก็กลับมาที่ร้าน
แล้วก็จอดเอาไปเลย อะ
ก็หวังว่าจะมี คน แจ้งเบาะแส ให้กับคุณ อัชรานะครับคือ ตอนแรกเลยเนี่ยเขาน่า
แล้วก็หวังว่าจะเจอมอเตอร์ไซค์โดยเร็วครับ